คณะบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
เสียชีวิตปริศนาอยู่ในรถค่ะครับ
คือรถเนี่ยก็ปิดกระจกหมดเลยนะปิดประตู
แล้วก็นอนเสียชีวิตนั่งขออภัยนั่งเสียชีวิตอยู่ที่เบาะคนขับ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้การทำร้ายร่างกายอะไรเลย
เสียชีวิตอยู่อย่างนั้นแต่พอดูในรถเนี่ยมันมีเตาถ่านที่ไฟยังแบบมันยังอุ่นอยู่เลยอะคุณภาคภูมิวางอยู่ที่วางเท้าเบาะซ้ายเบาะคนนั่งข้าง
ตอนแรกเนี่ยตำรวจบอกว่าเอ๊ะหรือว่าอากาศหนาวก็เลยจุดเตาถ่าน
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาชอบไปนอนในรถเป็นปกติ
แต่เขาก็บอกว่าจริงแล้วเขาก็มีปัญหาส่วนตัวนะ
มีเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยหรือจะเป็นการฆ่าตัวตาย

ตำรวจสภเมืองศรีสะเกดก็ไปตรวจสอบนะคะมีคนเสียชีวิตอยู่ในรถ
หมายเลขทะเบียนกไก่คควายห้าหนึ่งแปดศรีสะเกษ
จอดอยู่ด้านหลังโรงแรมศรีนครลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ผู้ตายเนี่ยนั่งอยู่หลังพวงมาลัยก็คือนั่งเสียชีวิตอยู่แบบนั้นนะคะ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรแต่ประเด็นที่ ต้องมาคุยกันเนี่ย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือเตาถ่านยังอุ่นอยู่เลย
วางอยู่ที่ทางเท้าเบาะซ้าย
ผู้ตายคือดรจักรพันธ์โสมะเกษตรรินอายุ สี่สิบสาม ปี
เป็นคณะบดีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ
คนที่เจอก็คือนายสุวรรณมัชิมาอายุหกสิบปีนะคะ
เป็นลูกน้องของดรจักรพันธ์
ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยดรจักรพันธ์เขาเป็นเจ้าของหอพักนะ
แต่งงานได้สองปีมีลูกหนึ่งคน
แต่ป่วยมีโรคประจำตัวก็คือเป็นความดันโลหิตสูง
แล้วก็มีอาการเครียดบ่อยเลย
ช่วงเช้าเนี่ยมาเจอนอนอยู่ในรถแต่ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะดรจักรพันธ์ชอบไปนอนในรถค่ะ
นอนในรถบ่อยลูกน้องก็ไม่เอกใจ
แต่ที่เอกใจจริงก็คือพยายามเรียกเราไม่ตื่นไง
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นจนเนี่ยสุดท้ายพบว่าเสียชีวิตแล้ว
ลูกน้องบอกว่าที่ไปเรียกก็เพราะว่าทางโรงแรม
จะมีการประมูลทะเบียนรถสวยจะต้องใช้สถานที่จอดรถ
ก็เลยไปเรียกให้ลงจากรถให้เอารถไปจอดตรงอื่น

พนักงานสอบสวนสพเมืองศรีสะเกดบอกว่า
ก็รู้ว่าดรจักรพันธ์ชอบนอนในรถอยู่บ่อยนอนในรถประจำเลย
ก็เลยสันนิษฐานว่าเอาเตาถ่านไปวางเอาไว้
เพื่อให้มันอุ่นหรือเปล่า เหมือนไปนอนตอนนี้อากาศเย็นอืม
ปิดกระจกปิดประตูหมดเอาเตาถ่านไปวางให้มันมีความอุ่นนะคะ
อากาศไม่ถ่ายเท แล้วก็ทำให้ขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิต
แต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นการจงใจฆ่าตัวตายนะคะ
เพราะว่าดรจักรพันธ์เองก็มีปัญหาในที่ทำงานด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกมีโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็เครียดอยู่บ่อย
ตำรวจก็จะต้องส่งศพไปชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลศรีสเกต
เพื่อหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือถ้าฟังจากปากคำของผู้ที่เล่าให้ฟังเนี่ย
บอกว่าผู้ตายนอนในรถอยู่บ่อย

แสดงว่าจะต้องรู้ว่าการนอนในรถที่ถูกวิธีแล้วไม่เสียชีวิตเนี่ยเป็นยังไง
ถ้าเปิดแอร์ก็ต้องแง้มกระจกเอาไว้

เครื่องก็ไม่เปิดแต่มีเตาถ่าน
คือเตาถ่านหรือควันไฟเวลามันออกมาเนี่ยมันมีก๊าซ

คาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์
พอเราสูดดมไปเรื่อยโดยที่ไม่มีออกซิเจนเลย

ก็เลยไม่รู้ว่าจะฆ่าตัวตายหรือว่าต้องการความอบอุ่น
เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วก็เลยเอามาจุดเอาไว้เนี่ย